คุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของไฟเซอร์หน่อยค่ะ
ที่เข้ามาในบ้านเราหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นโดส
แค่ล็อตแรกก็กลายเป็นล็อตเจ้าปัญหาอยู่เหมือนกันนะ
นี่คนเขาจับตามองกันนะคุณสืบสกุลว่าเอ๊ะ
ล็อตนี้ที่เข้ามาล็อตแรกมันจะถูกแบ่งไปไหม
มันจะส่งตรงไปถึงบุคลากรหน้าด่านจริงหรือเปล่า
เออก็ใช่นะฮะแฮชแท็กขึ้นติดเทรนด์เลยนะ
ทวงไฟเซอร์ให้บุคลากรหน้าด่านบุคลากรด่านหน้า
ใช่ค่ะดิฉันเจอแฮชแท็กอันนึงว่าขอไฟเซอร์ให้ด่านหน้าไม่ให้หน้าด้าน
อะทีนี้เขาจะมีการปรับเกณฑ์อะไรล่าสุดอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอติดตามจากอาจารย์สุภาพนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของเดือนใหม่
ตัวเลขติดเชื้อรายใหม่ที่สบคแถลงวันนี้ลดลงมาจากเมื่อวาน

แต่ว่าอยากให้บอกให้ทำใจอย่างนี้
จากนี้ไปเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อแต่ละวัน
จะต้องเพิ่มสูงขึ้นอย่างพลวดพลาดแน่นอน

เพราะจากนี้ไปเนี่ยเขาจะยอมรับเอาตัวเลขการติดเชื้อ
ฉะนั้นบอกให้ทำใจไว้
จากนี้ไปตัวเลขผู้ติดเชื้อจะไม่ใช่ตัวเลขที่เราต้องโฟกัสมากหรอก
เพราะจริงแล้วเนี่ย โดยข้อเท็จจริงคนติดเชื้อใหม่ที่ไม่มีอาการ
หรือมีอาการแล้วหายไปเองเนี่ยในกลุ่มคนหนุ่มคนสาวคนอายุไม่มากเนี่ย
นะครับที่ติดแล้วหายไปเอง
แต่ว่าให้โฟกัสจับตามองไปที่ผู้ติดเชื้อที่มีอาการป่วยหนัก
และหนักมากถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ตัวเลขสองกลุ่มนี้มันขยับขึ้นทุกวัน
รองรับไหวแล้วอันนี้ท่านก็ทราบ มีเสียงสะท้อน จากโรงพยาบาล จากหมอ
ผมคิดว่ามีเสียงสะท้อนมาเยอะแต่ว่าอยากให้ฟังเป็นตัวอย่าง
ฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลลองฟังดูว่าจะเอาไปปรับแก้ปัญหายังไง
จากรองศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์
ท่านเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ในโพสต์ของท่านจ่อหัวว่า

ตอนหนึ่งของคลิปที่ท่านโพสต์
ท่านบอกว่า เรา
คนล้มตายเป็นไม้ไม้ร่วงริมถนนในบ้าน
หรือทุกที่โดยไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลือ
ทุกคนหวั่นเกรงการระบาดและกลัวการติดเชื้อ
ระบบสายด่วนขอความช่วยเหลือทุกเลขหมายทำอะไรให้ผู้ป่วยไม่ได้
เพราะเตียงในโรงพยาบาลก็ล้นเต็ม
ห้องฉุกเฉินทุกแห่งมีเตียงผู้ป่วย
และถังออกซิเจนระเกะระกะล้นมาอยู่บนทางเท้าหรือที่จอด
อย่างนี้ไม่ใช่สถานการณ์สงครามหรอกหรือ
คอรมอไปไหน
บริหารประเทศกันโดยเวิร์กฟรอมโฮม
และวีดีโอคอนเฟอร์เนสกันทุกวันอังคารบ่าย
เหมือนที่เป็นมาทุกสัปดาห์อย่างนั้นหรือ
มีใครบ้างไหมที่มีส่วนรับผิดชอบ
ในโรงพยาบาลที่อยู่แค่ปลายจมูกในกอทม.
ว่าแพทย์และพยาบาลในห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลทุกแห่งเขาขาดอะไร
เขาต้องการอะไรเพิ่มเติม

พรุ่งนี้ให้เขาได้ไหม
หรือต้องให้เขาเขียนรายงานเสนอมาตามขั้นตอน

เพื่อฝ่ายนโยบายจะได้ทราบในเดือนหน้า
แล้วจะได้แก้ปัญหาให้ในปีงบประมาณต่อไป

มันไม่ได้เป็นปัญหาของแพทย์พยาบาลหรอก
เพราะเขาทำกันจนเต็มที่
เขาทำกันจนหมดหนทางที่จะทำต่อแล้ว
ทำได้แค่นั้นก็คือแค่นั้น

นั่งพักแล้วก็หยุดทำ
เพราะทำอะไรต่อไปอีกไม่ได้แล้ว
แต่ที่สูญเสียทับถมลงไปเรื่อย

ผู้คนธรรมดาสามัญที่ไม่มีอะไรสลักสำคัญ
แต่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติสนิท

และมีความหมายต่อครอบครัวของเขา
เราจะเพิกเฉยละเลยต่อการสูญเสียของผู้คนมากมาย
ในแต่ละวันอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
แล้วเขาก็ตั้งคำถามช่วงท้ายว่า
เรามีนายกรัฐมนตรีไว้เพื่อสั่งการ

และเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของชาติ

ผมคิดว่า เป็นข้อความที่เป็นเสียงสะท้อนที่ตรงกับความรู้สึก
ตรงกับข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาลทั้งหลายประสบอยู่
แต่เขาไม่กล้าโพสต์เหมือนอาจารย์สุรพล
อีกคลิปหนึ่งที่หนาวเยือกเข้าไปในหัวจิตหัวใจคนที่ได้พบเห็น
คลิปออกมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์
เป็นภาพพยาบาลนั่งกอดปลอบใจกันหลังจากรู้ว่า

ติดกันยกทีมทั้งโหวตเลยครับ
ข้อความที่พวกเธอโพสต์ก็คือ
พวกเราได้พักเสียที
เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ดีที่สุดแล้ว
ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคน
คำถามและเสียงสะท้อนที่ตามมาก็คือว่า
ไหนล่ะ การจัดลำดับความสำคัญให้บุคลากรด่านหน้า
ได้ฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อปกป้องตัวเองก่อน
ไหนล่ะวัคซีนไฟเซอร์ที่ว่า
จะเร่งฉีดให้บุคลากรด่านหน้าให้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

ไฟเซอร์มันเข้ามาหลายวันแล้วนะ
แต่กว่าจะได้เลิกฉีดโน่น
ต้องไปถึงวันที่เก้าสิงหา

ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบเสียก่อน
ขั้นตอนการตรวจประสิทธิภาพตามระเบียบราชการ
ไม่มีความเคลื่อนไหวในวันเสาร์อาทิตย์
ก็เพราะว่าทำงานตามเวลาราชการ
บางคนตั้งคำถามว่าเมื่อวัคซีนมาถึงแล้วเนี่ย
ต้องเร่งไปฉีดให้เร็วที่สุด
ไอ้ขั้นตอนพิธีมอบส่งมอบรับมอบตัดลิฟต์บิ้น

ออกทีวีขั้นตอนนั้น

เหมือนกับไฟไหม้แล้วรอรอรถดับเพลิง
ดับเพลิงมาต้องทำพิธีส่งมอบ ตัดลิฟบิ้น
เราจำเป็นต้องทำอย่างนั้นไหมล่ะครับ
สิ่งที่น่ากังวลและเป็นห่วงมากที่สุด
คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อ
เพราะว่าถ้าเขาติดเชื้อ

ไปหนึ่งคนก็ต้องมีคนมาทำงานแทนเขา
งานที่มันโหลดมันเต็มมืออยู่แล้วเนี่ย

ยิ่งถ้าติดเชื้อกันทั้งวอร์ดสองคนสามคนอย่างนี้ลองนึกภาพดูสิครับ
ว่าปัญหาผลกระทบที่ตามมายังไง
และที่สำคัญคือคนเหล่านี้
เขาควรจะได้รับการป้องกัน

เราป้องกันให้เขาเต็มที่หรือยัง
ระบบของเราป้องกันให้เขาเต็มที่หรือยัง
อันนี้แหละครับที่เป็นผมคิดว่า คนที่ติดตามเรื่องนี้ก็ไม่สบายใจ
เป็นห่วงสงสารเขา
เพราะว่าเขาทำงานหนักกันมาตลอดแล้ววันหนึ่งเขาไม่คิดว่า

ผมคิดว่าบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้
ไม่ควรจะต้องเจอชะตากรรมแบบนี้ครับ ผมปิด

ผู้อยู่แนวหน้าสู้ฆ่าศึก อยู่กับความระทึกและหวั่นไหว
ไม่รู้ว่าจะติดเชื้อได้เมื่อใดแต่ถ้าทิ้งหน้าที่ไป ใครจะทำ
แล้ววันหวาดภาวะก็มาถึง วันที่ซึ่งต่างสวมกอดและลาร่ำ
วันหยุดพักปล่อยผ่านงานประจำเหลือที่ทำคือหยุดพัก รักษาตัว
นี่เหรอ บุคลากรด่านหน้า ที่บอกว่าต้องดูแลให้ถ้วนทั่ว
ต้องมาเจอน้ำตาไหลพร่ามัว มีแต่ความหวั่นกลัวในตัวเธอ

ก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะ
ที่ทำงานในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ